ถ้าเกิดว่าห้าเมตรแล้วตกลงไปอยู่ในนั้น

จะช่วยมายังไงคุณผู้ชม

หมาการจะสื่อสารกับคนบนหลุมกับหมาที่อยู่ตรงก้นหลุม

เข้าแล้ว มามามามา มามามา ยกยก
หลุด ลงไป
ไงก็สื่อสารกันรู้เรื่องนี่ สื่อสารกันได้แล้วเมื่อกี้เกี่ยว เออเสียงดิฉันเองค่ะ เกี่ยวเกี่ยว เสียงเหมือน
ลุ้นกันอยู่พักใหญ่นะซึ่งเจ้าหมาเนี่ยมันตกลงไปในหลุมลึกห้าเมตร
เจ้าหน้าที่เขาขุดเอาไว้เดี๋ยวจะตั้งติดตั้งเสาไฟฟ้าไง
อยู่ตรงริมถนนสายนางรองประคำอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ

ใช่ก็ใส่เสาไฟไงมันก็ไม่ได้กว้างใหญ่อะไรมากคุณผู้ชม
แล้วตกลงไปมันไม่ได้มีทางลาดถูกไหม

มันชันเลยแนวดิ่งแบบนี้ค่ะ
แล้วเจ้าหมาตัวนี้อายุประมาณปีนึง
ชาวบ้านเขาไปเจอตอนที่มันพยายามพยายามตะเกียกตะกาย
แล้วฟังเสียงร้องมันเมื่อกี้ก็คงอยากขึ้นมาใจจะขาดแล้วล่ะค่ะ ใช่กู้ภัยเขาเอา ชาวบ้านคงได้ยินเสียงก่อนนะเนาะ
เชือกนี้ผูกใช่ไหมแล้วจะหย่อนไปหย่อนไปช่วยน้องหมาแต่การช่วยเหลือก็ลำบากเหลือเกินคือมันลึกแหละแล้วเวลาหย่อนไปอะหมามันก็ ครับ
ใจหิวด้วยกลัวด้วยหลายอย่างเลยค่ะ
สื่อสารกันก็ไม่ได้อีกสิบนาทีนะ
คล้องขาหน้าเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยพยายามดึงขึ้นมา
ตอนดึงขึ้นมามันก็ตกใจเหมือนกันค่ะ
นี่น่าจะหิวนะถ้าเกิดว่าลงไปอยู่ในหลุมหลายวันแล้ว
นี่หน้าตาน่าเอ็นดูเหมือนกันนะ
ใช่ เอาขึ้นมาแบบนี้แล้ว
เวลามันรอดชีวิตมาได้ชื่อยอดฮิตมันจะต้องชื่ออะไรดีคะ

บุญรอดต้องมาตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้เอาไปดูแลที่ศูนย์กู้ภัยแล้วนะ

ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นหมามีเจ้าของ

แล้วถ้าเกิดเป็นหมาจรเนี่ยเดี๋ยวต้องหาบ้านให้น้องได้อยู่ต่อไปนะ

บุญรอดรอดแล้วเวลาช่วยสิบนาที
ของของที่เราคิดว่าสิบนาทีเองแป๊บเดียว
ไม่จริงนะเวลาแบบนั้นเป็นชั่วโมงนะครับ